อีกหนึ่งเรื่องนะคะเป็นอุบัติเหตุค่ะเกิดขึ้นที่ลานจอดรถชั้น บี สอง ห้างกรุงทองพลาซ่า
ซอยเพชรชบุรียี่สิบเอ็ดอืมมีคนนึงเขาก็ไปที่ห้างเนาะ
จอดรถอะไรเสร็จแล้วปุ๊บเอ๊ะมีกระบะคันหนึ่งจอดแบบกระพริบไฟฉุกเฉินอยู่ก็ไม่ได้คิดอะไร
จะเดินเข้าห้างยังไม่ทันเข้าถึงประตูห้าเลยค่ะมีเสียงดังโครมหันกลับไปดูอีกทีโอ้โห
มอเตอร์ไซค์ยี่สิบคันล้มระเนรนาศและรถของเขาเองก็ไม่รอดด้วยนะคะ
โอ้โหกวาดมาหมดเลยอะคุณอรัชพร กวาดเรียบจริงๆค่ะโอ้โห

เราก็ติดต่อไปหาผู้โพสต์ค่ะเขาบอกว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานที่กรุงทองพลาซ่า เขาขับรถเข้าไปจอด
แล้วก็เจอกระบะคันนี้จอดกระพริบไฟแบบนี้อยู่ ค่ะ
จอดเสร็จจะเดินเข้าห้างโอ้โหเสียงดังโครม
หันมาดูก็สภาพนี้เลยอะค่ะมอเตอร์ไซค์ยี่สิบกว่าคันล้มระเนระนาด
บางคันคนยังคาอยู่ที่รถอยู่เลยแล้วรถของตัวเขาเอง
ก็โดนชนเสียหายด้วยเหมือนกันเบื้องต้นมีการตกลงกับคนขับรถกระบะคันนี้แล้วที่สอนอพญาไทนะคะ
ตำรวจคิดว่าน่าจะเกิดจากการเข้าเกียร์ผิด

ยังอยู่ในอาการตกใจแล้วก็ยังเหมือนกับให้การอะไรไม่ค่อยได้อะค่ะ ถ้าชดใช้เป็นเรื่องของประกันเลยอะค่ะ พอดีว่าไป
หลังจากนี้เขาบอกว่าก็ต้องให้เป็นเรื่องของตำรวจแล้วล่ะ
เพราะว่าในส่วนของเขาเนี่ยบริษัทประกันก็มาจัดการอะไรไปเรียบร้อยแล้ว
แต่โอ้โหเห็นใจมอเตอร์ไซค์ยี่สิบคันตรงนั้นเลยค่ะ